ขโมยของที่วัดนี่ว่าบาปหนักแล้วนะ

เอาไปขายที่ตลาดตรงหน้าวัดนั่นแหละเนี่ย
เอาไปขายแต่ไม่มีคนซื้อนะ
สุดท้ายโดนจับกลุ่มตัวได้

เขาเข้าออกคุกเป็นว่าเล่นอยู่ในคุกมารวม

เนี่ยสงสัยรอบนี้จะต้องเข้าไปอีกอะค่ะ
เนี่ยช่วงที่เกิดเหตุเลยผู้ชายคนนี้คือนายบัญชาประสงค์ผลอายุสามสิบหกปี
ที่เขาเข้าไปในวัดแล้วก็ไปขโมยเครื่องเสียงของวัด
วัดแจ้งสิริสัมพันธ์ที่อำเภอเมืองนนทบุรีค่ะ
ทีนี้พอเกิดเหตุตำรวจได้รับแจ้งเนี่ย
ก็ตามไปรวบตัวนายคนนี้นายบัญชาได้ที่บ้านในซอยนนทบุรีสิบเอ็ด
บ้านเขาอยู่ในชุมชนสุเหล่าพระนั่งเกล้าอยู่ใกล้กับวัดแจ้งที่เขาขโมยมาเนี่ยแหละนะคะ
พอไปถึงเนี่ยนะก็ไปเจอเครื่องขยายเสียงสองตัว
ที่ขโมยมาแล้วก็เจอเสื้อผ้าที่ใส่ในการก่อเหตุ
ถามนายบัญชาเขาก็บอกว่าผมทำงานก่อสร้างคุณตำรวจ
เมียผมน่ะไล่ออกจากบ้านมาสองวันแล้วผมไม่มีตังค์
ผมไม่มีตังค์ทำยังไงผมก็เลยมานอนที่ข้างโบสถ์นั่นแหละ
แล้วก็หิวข้าวด้วยพอหิวข้าวเอาตังค์ก็ไม่มีเมียก็ไล่ออกจากบ้าน
ทำยังไงดีล่ะเข้าไปที่วัดจะไปลักจะไปขโมยเงินจากตู้บริจาค
คือเขาบอกว่าตอนนั้นประตูโบสถ์เปิดอยู่
ผมนอนอยู่ใกล้ผมก็เห็นท่าทีโอเคประตูโบสถ์เปิดเดินเข้าไปซะเลย
นี่แต่ว่าพอเข้าไปจะไปเอาเงินในตู้ตู้เปิดไม่ได้ไง
งัดแงะตู้ไม่ได้เอาไม่ได้ตังค์ทำยังไงดีล่ะ
เขาก็ปิ๊งไอเดียมาเลยงั้นเดี๋ยวเอาของในวัดนั่นแหละไปขาย
ตั้งใจจะขโมยเครื่องเสียงไปสองตัวแล้วก็ไปขายที่ตลาดนัดมือสองหน้าวัด ครับ
ขโมยไปเรียบร้อยแล้วแต่ไม่มีคนซื้อค่ะ
เสร็จแล้วยังไงอะ นี่ขายจุดใกล้ๆที่ขโมยมาเลยนะเนี่ย ใช่ค่ะ
ทีนี้ทำยังไงพอไม่มีคนซื้อก็เลยขนเครื่องเสียงนั้นน่ะ
เอาไปซ่อนไว้แถวบ้านแล้วตำรวจก็ตามไปรวบตัวเขาได้นะคะ ก็คือมาขายตลาดนัดตอนเช้าหน้าวัดน่ะนะ ลักจากวัดแล้วก็มาขายหน้าวัด เออเนี่ยครับครับลักจากวัดแล้วก็มาขายหน้าวัดใช่ครับ คือตอน
เอาเครื่องเสียงหรอกครับเขาบอกกับตำรวจแบบนี้ผมอยากจะเอาเงินในตู้บริจาคครับตำรวจบอกอ้าวแล้วทำไมนะทำไมถึงไม่เอาเงินในตู้เขาบอกเปิดไม่ได้ครับมันเป็นตู้เซฟเขาบอกงี้
ถ้าเกิดหิวจริงนะไปขอหลวงพ่อ
หลวงพ่อแกก็ให้ข้าวนะไม่ต้องทำแบบนี้
ทีนี้ดูประวัติของนายบัญชาที่ดิฉันบอกว่าเข้าออกคุกเป็นว่าเล่น
จริงนะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาเคยโดนจับคดีรักทรัพย์ตอนปีห้าห้า
ตอนนั้นโดนจับที่นี่แหละที่นนทบุรีสพบางศรีเมือง
ก็โดนจำคุกไปสี่ปีแปดเดือนนะ
แล้วพอปีห้าห้านะพ้นโทษออกมาตอนปีห้าเก้า
ก็กลับไปอยู่ที่บ้านที่สุโขทัยโดนจับอีกค่ะ
คราวนี้โดนจับเรื่องครอบครองต้นกัญชาในพื้นที่สภ.ด่านลานหอยที่สุโขทัย
รอบนั้นก็โดนจำคุกอีกปีกับแปดเดือน
แล้วก็ออกมาพอออกมาเนี่ยมาอยู่ในซอยสุราว
เอามาก่อเหตุอีกรอบที่สามจะจำคุกเท่าไหร่ว่ากันนะคะ ครับ
คนผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ